นับถอยหลังกันแล้วนะครับว่าลุ้นกันว่าคนไทยนั้นจะได้ดูฟุตบอลโลก สองพัน
ในประเทศไทยหรือไม่นะครับเรื่องของลิขสิทธิ์ก็ยังต้องตามกันต่อนะครับ

โดยดรกองศักดิยอดมณีผู้ว่ากกท.
นะครับก็เปิดเผยเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับว่า
ได้รับหนังสือจากบริษัทอินฟอนต์เอเย่นผู้ดูแล
ว่าสามารถลดราคาจากเดิม สี่สิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท
รวมค่าดำเนินการลงมาได้อีกเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากนะครับ
แล้วก็เวลานี้ทางกกทมีเงินที่พร้อมจ่ายอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาทนะครับ
รวมกับการสมทบจากภาคเอกชนนะครับ
ถ้าไม่สามารถลดไปได้มากกว่านี้อาจจะมีความจำเป็นต้องล้มดีลการเจรจานะครับ
ว่าจะเอาอย่างไรซึ่งความคืบหน้าเนี่ยน่าจะทราบชัดเจนก็ในช่วงเย็นวันนี้นะครับ